มาดูเรื่องนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลย

ปุ้ย เข้าห้างแป๊บเดียว เข้าห้างแป๊บเดียว

ภาพวงจรปิดที่ติดตั้งไว้บางจุด

ย่านคลองเจ็ดถนนรังสิต
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

เป็นของนางซับดารัฐ
ธีระสมบัติเธออายุสี่สิบสี่ปี
แจ้งความไว้กับตำรวจสภคูคศ

ยังใหม่อยู่ซะไม่เก่ามากนะฮะเนี่ย
จอดไว้บริเวณลานจอดรถของห้าง
หลังจากที่เธอเข้าไปซื้อของใช้
ห้างแค่สามสิบนาทีเท่านั้นเอง

เข็นของที่ซื้อมาที่จอดรถ

เคยไปจอดรถในห้างแล้วหาไม่เจอไหม เคย

ถ้าหาไม่เจอคือเอ๊ะจำไม่ได้จอด

แล้วใจหายไหม ใจหายผมก็เคยเป็น ใจหาย
ครับ เออ มันจอดตรงไหนวะ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับคุณผู้ชม

แล้วเธอจำได้ไงว่าเธอจอดตรงนี้ช่องนี้

ช่วยหาหน่อยหาจนทั่วลาน

ไม่เจอแล้วมันไปแน่แล้ว

แล้วโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ

ก็เดินด้วยตัวเองอีกรอบนึงคือรอบที่สองหารถ รอบที่สามก็อาศัยน้องแก๊ปช่วยกระจายหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มเริ่มจะมั่นใจแล้วว่า รถไม่มีรถไม่ได้จอดที่ไม่มีแล้วตรงนี้ นางสาวทรัพย์

นะก็เลยขอเรียกร้องหน่อยเถอะ ว่าให้ผู้

ปิดที่ลานจอดของห้างหน่อยคือติดให้มันทุกล็อก
ล็อกทุกล็อกไปเพราะว่า พบว่า
กล้องวงจรปิดนะครับมีแค่ทาง

วงจรปิดทำไมน้อยจัง ใช่นะฮะเขาบอกว่า

ยงเหลือเกินเนี่ยหายแล้วนะครับส่วนรถ
ของเธอเนี่ยเธอบอกว่ามันก็ไม่รู้จะสังเกตยังไงนะ

ไปเนี่ยขับออกไปนะฮะมีแค่รอยขีด

การแบบนี้นะคะเวลาเราไปจอดรถในห้างต่างเนี่ยนะแล้ว
เราสามารถที่จะไปเรียกร้องเอาผิดจากทางห้างได้นะ

กรุณาเก็บทรัพย์สินของท่านให้ดีอะไรแบบนี้นะคะ
แต่นี่เธอเรียกร้องเรื่องหนึ่งอยู่กล้องวงจรปิด

ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่มุมเดียวนะฮะ